ลูกค้าจองเที่ยวด้วยกันเสร็จ

เตรียมโรงแรมเอาไว้รอต้อนรับลูกค้าแบบนี้ล่ะค่ะ

มาเช็คสภาพอากาศกับชิสาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
นอกจากจะเช็คสภาพอากาศกันแล้วนะคะก็
ต้องเช็คสิทธิ์กันนิดนึงนะว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า
เพราะว่าแหมได้รับการตอบรับดีกันเลยทีเดียวนะคะ
และหลังจากที่เราเช็คสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว

กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศเตือนพายุฤดูร้อน

ซึ่งช่วงนี้นะคะสภาพอากาศก็จะค่อนข้างแปรปรวนหน่อย
เนื่องจากว่าผ่านพ้นแล้วเข้าสู่ฤดูร้อน
อย่างเป็นทางการมาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
สังเกตว่าอากาศหนาวค่อยเลือนลางหายไป

โดยส่วนใหญ่นะคะประเทศไทยเห็นไหมคะว่า
พื้นที่สีแดงเข้มแบบนี้เลยนะคะ
แสดงว่าอุณหภูมิร้อนประมาณสามสิบห้า
แต่อาจจะรู้สึกได้ถึงสี่สิบองศาค่ะ
ส่วนกระแสทิศทางลมตอนนี้จะมีลมใต้
และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมา

ก็ยังจะมีอิทธิพลจากมวลเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมา
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองขึ้นทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ดังนั้นแล้วนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ

ส่วนภาคใต้เองก็จะมีทั้งฝนแล้วก็คลื่นกันด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ทำการเกษตรก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือ
เราจึงได้คาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าให้เตรียมดูกันนะคะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้ามีนาคมค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิเย็นหน่อยนะคะ
แล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ
ส่วนช่วงกลางวันนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
บางแห่งมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกนะคะ
จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศก็ร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิสูงสุดประมาณสามสิบสี่องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงบางแห่งจุดใดไม่มีฝนก็ร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศา
แต่อาจจะรู้สึกร้อนได้ถึงสี่สิบองศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนทะเลนั้นจะมีคลื่นประมาณสักหนึ่งเมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้มีฝนลดลงทั้งสองฝั่งนะคะ
ฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

ก็เดินเรือกันได้แล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวกันได้
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงบางแห่งจุดใดไม่มีฝน
อากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงสุดที่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือการคาดการณ์ของสภาพอากาศไปล่วงหน้า
ดังนั้นเนี่ยจึงเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีค่ะ
เพราะว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระ
ระวังใครจะเดินทางก็ต้องเช็คเส้นทางและเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะและหลังจากนั้นไปวันที่สิบสี่ก็จะอุณหภูมิเย็นลงอีกเล็กน้อยนะคะตรวจสอบแบบนี้ได้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ขอไปรับลูกค้าก่อนเยอะ